ส่วนอันนี้ไม่รู้จะเป็นหน้าที่ของใครดีค่ะ

หมูมาร้อยห้าสิบตัวนะคะ
ขับมาดีเอ้ายางแตกซะแบบนั้น

คุณผู้ชมน่าสงสารที่สุดก็หมูนี่แหละค่ะ

แล้วมันก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
ฉันดูข่าวอย่างนี้ทีไรนะสงสารจริงเลยอะ

เราก็จะกินมันอย่างมีเกียรติที่สุดนะคะ

เป็นรถบรรทุกหมูหนึ่งร้อยห้าสิบตัวยางแตก
แล้วก็ข้ามเลนไปพลิกคว่ำอยู่เชิงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาป่าโมก
บนถนนป่าโมกสุพรรณบุรีในจังหวัดอ่างทองค่ะ
ก็กีดขวางการจราจรอย่างที่เห็น
หมูเนี่ยทั้งตายทั้งเจ็บแล้วดูสิ
มันก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดนะคะ

กว่าจะมีการขนย้ายแยกหมูเป็นหมูตายหมูเจ็บออกมา

สอบถามนายกิจจาตรงยศคนขับเขาบอกว่า
ก็ขับพาหมูร้อยห้าสิบตัวจากสุพรรณเนี่ย
จะไปส่งที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีน
แต่มาถึงที่เกิดเหตุล้อหน้ายางแตกค่ะ
พอยางแตกคราวนี้รถมันก็ปัดแล้วอะ

ก็เลยทำให้วิ่งข้ามเลนไปพลิกคว่ำอยู่ข้างถนน
ขวางบริเวณสะพานเชิงป่าโมก

แต่หมูเนี่ยมีทั้งเจ็บมีทั้งตายเลย
เจ็บไปร้อยตายห้าสิบตัว
กู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดกรงคอกหมูที่อยู่ในรถสิบล้อ
แล้วก็ต้องเอาผ้าใบล้อมไว้ด้วยนะคะกันหมูวิ่งหนีค่ะ
แล้วก็ต้องค่อยมานั่งแยกเอาหมูบาดเจ็บขึ้นสิบล้อคันใหม่
ส่วนหมูตายก็ต้องเอาไปดำเนินการตามขั้นตอนของเจ้าของฟาร์มหมูต่อไป
สงสารนะเวลาเราขับรถตามหลังรถบรรทุกหมูเราสงสาร

คือถ้าคุณลองสบตาดูไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นวัวนะ

ว้าวอนอะ รู้ว่ามันต้องไปตายใช่ไหมไปลงฆ่าสัตว์อะไร
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้ทุกคนเวลาเราทานข้าวอะ
จะข้าวกับข้าวผักเผือกอะไรก็ตามทุกอย่างมันคือทรัพยากร
กินให้มันตายอย่างสมเกียจที่สุดกินอย่าให้เหลือ
กินด้วยความตั้งใจกินด้วยความขอบคุณ
ที่มันเสียสละชีวิตให้เป็นอาหารของเราแม้ที่ฉันตั้งใจมากนะเรื่องกินนะ